เรื่องของเพื่อนบ้านแล้วก็เรื่องของสุนัขเพื่อนบ้าน
ก็กลายเป็นปัญหาอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้เจ้าของสุนัขในโคราชร้องทุกข์นะฮะหลัง
ถูกคนใจร้ายยิงเจ้าหมอกซึ่งเป็นสุนัขท้องแก่
จนทำให้มันบาดเจ็บนะครับคาดว่าเป็นฝีมือของเพื่อนบ้าน
ที่ก่อเหตุเพราะเคยมาต่อว่าเรื่องของการเลี้ยงสุนัขนะครับ
โดยนายสมบัตินอมสูงเนินเจ้าของสุนัขที่ถูกยิง
พาตำรวจลงตรวจสอบพื้นที่บริเวณบ้านพักในอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาหลังบอกว่ามีคนใจร้าย
ใช้ปืนยิงเจ้าหมอกซึ่งเป็นสุนัขพันธ์ไทยเพศเมีย
ที่กำลังตั้งท้องได้เกือบสองเดือน
คุณสมบัติบอกว่าในวันเกิดเหตุสุนัขของตนก็วิ่งเล่นตามปกติ
ขณะที่ตนเองกำลังรดน้ำผักอยู่นั้นได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน
แล้วก็ได้ยินเสียงสุนัขร้องจึงรีบวิ่งไปดูนะครับ
ก็พบว่าเจ้าหมอกถูกยิงที่ขาหน้าซ้าย
คิดว่าเป็นฝีมือของเพื่อนบ้านแน่นอน
เพราะเพื่อนบ้านเคยมาพูดว่ายิงหมาก็ผิดกฎหมาย
ต่อไปจะยิงคนจะได้ไม่มีใครเลี้ยงหมามากวน

และก่อนหน้านี้สุนัขของตัวเองก็ถูกยิงตายไปแล้วสองตัวนะครับ
แต่ว่าตัวเองไม่ได้เข้าแจ้งความอะไรจนมายิงเจ้าหมอกนี้อีกครั้ง
ก็เลยทนไม่ไหวแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่อันนี้ทางด้านของตำรวจก็ยังไม่ฟันนะฮะว่า

ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของหลักฐานต่างอีกนะครับ